แอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

อ่าฮะแองจี้อยู่ไหนแองจี้วันนี้มาเปล่า

ฉันเข้ามาเองฉันยังตกใจเลย

แต่แน่นอนกระแสที่คนพูดถึงอยู่ขนาดนี้ ฮะ
ตัวฉันเองโอ้โหตีสี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะ

ดูปุ๊บแล้วก็ติดอย่างนี้แหละนะ

เกม 꽃이 피었습니다.

꽃이 피었습니다. เหมือนนะ

ก็เหมือน
จริง เธอเหมือนจริง ใช่ เออสวัสดีด้วยเออดู A E I O U ค่ะน้องแข็งนะคะ สวัสดีค่ะ เหมือนเล่นกัน
อันมีผลพลอยได้มาจากเงินเดือนที่น้อยหรือเปล่าหรือฮะครับผม เยอะ ได้ดูกันหรือยังก่อน

แกดูอะไรกันทำไมเป็นหนังฆ่ากันตาย

ก็จะมาแสดงความดีกับผู้ที่เป็น

หลายคนถูกเลขยิ่งกว่า

เขาบอกเลขที่บ้านคุณออกที่งูเข้าบ้าน
ใช่ครับผมมดนะครับ
ใครที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม เมื่อเช้านี้ก็เรียกได้ว่า

ปรากฏว่าวันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออก

ข้างบนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนอะ

วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือ
นี่นะครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง

นะฮะอย่างที่บอกว่าหลาย เสียเช้าสวัสดีค่ะเสียเช้า

สบาย สรุปตอนนั้นที่คุณมาพูดในรายการ

ใช่นะครับผมนะฮะ
ใครที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม เมื่อเช้านี้ก็เรียกได้ว่าก็

ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ทันก็ดีใจด้วยนะฮะ

จัด คุณเลย เออ ค่ะ นะครับอืม นะฮะ

จากที่เคยตามอยู่ประมาณหลักหมื่นคน

ตอนแรกก็แบบมันอะไรเอ่ย
แต่พอมีคนเริ่มคนเริ่มตาย

เธอเอามาหิตเหมือนกันนะเนี่ย สามโมงครั้งนี้เที่ยง เออ

แต่งเหมือนเหมือน ถูกแต่จอนยาวไปนิดนึงนะ ไม่ตอนแรกจะไม่แต่งนะแม่
คิดไปคิดมาวันนี้อ่านข่าวโมเดอร์น่าไงเครียด สรุปตุลาอะโมเดอร์น่าไม่ต้องไปถามหาแล้วเพราะโมเดอร์
ทันแน่นอน ไปลุ้นพฤศจิกา ไป ครับผม อืม

เพราะตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดมาตุลาก็ขอแบบ
อีกใจหนึ่งก็คือเราก็ไม่ได้ไปไหนไง

ครบสามเดือนปุ๊บวันนี้เขาออกมาพูดแล้วว่า
ภูมิมันจะลงภูมิมันจะลง

แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเขาเลือกเรียกไปนะตอนนี้

ดูไปก่อน
ท่านก็บอกเลยว่าให้ถือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยง
ไม่ใช่เข้าใจถ้าคนสองคนได้แองจี้

เห็นทุกคนฉีดแล้วล่วงกันหมดเลยแม่

ถ้าสมมุติเป็นไข้หรืออะไรอย่างนี้มันดี

แต่ถ้าสมมุติคนอย่างเขาบอกส่วนใหญ่แต่คนอายุมากกว่าสี่
ส่วนใหญ่เด็กที่อายุยี่สิบกว่าสามสิบอย่างนี้

ถ้าสมมุติสี่สิบกว่าปุ๊บฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่คุ้มกัน

วันนี้ตัวเลขก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่นะฮะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราต้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ

นะครับยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็หมื่นหก
วันนี้ซีลิกฟาร์มาเขาได้ออกแถลงการเรื่องกำหนดการส่งมอบวัคซีนโมเดอร์นา
หน่วยธุรกิจภายใต้ซิลิกฟาร์มาม
ขอยืนยันว่าบริษัทจะส่งมอบวัคซีนโมเดอร์น่า
จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสให้กับประเทศไทย

ก็ยังอยู่ในไตรมาสที่สี่อยู่นะครับ
โดยคาดว่าจะเริ่มส่งมอบได้ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน

ก็ เหมือนตุลาแม่ปลายตุลาก็ยังรอลุ้นนะ

ขอเลยแต่งตัวอีตัวเองอยากฆ่าเลยคุณแม่

สำหรับวัคซีนจำนวน หกจุดแปด ล้านโดสที่ได้ลงนามในการซื้อขายนั้น
จะส่งมอบในไตรมาสแรกของปีหน้าแล้วล่ะ

ไตรมาสที่สี่เนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสน่าจะมาถึง

น่าจะมาถึงอาจจะเริ่มตอนประมาณพฤศจิกา

ว่าเริ่มพฤศจิกาเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเดือน

เพราะตอนแรกเราตั้งคำถามว่าตุลาเราจะได้ฉีดกันหรือเปล่าถูกต้องไหม

ว่าจะไปฉีดแอสต้าเซเนก้าบูธเข็มที่สามหรือเปล่า
เพราะว่าทางคุณหมอเขาออกมายืนยันแน่นอนว่า
การฉีดซิโนแวคสองเข็มแน่นอนว่าเมื่อครบสามเดือน

แล้ววันนี้เราต้องกลับมาทำงานออฟฟิศกันแล้วถูกต้องไหม
เรากลับมาใช้ชีวิตปกติกันแล้ว
ไม่ได้ยินสัญญาณตอบรับจากวัคซีนที่ท่านเรียก

ทำกลางสถานการณ์ที่ความต้องการของวัคซีนทั่วโลกตอนนี้
ต้องยอมรับว่าทุกคนต้องการสูงหมดครับในขณะที่เรากำลังอ่านข่าวเข็มสามกันอยู่เนี่ย
บางคนยังไม่ได้เข็มหนึ่งด้วยซ้ำไป ถูกไหมล่ะ ยังไม่มียังบางคนยังไม่ได้เข็มหนึ่งกันด้วยซ้ำไป ใช่ถูกต้อง ถูกค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทั่วโลกทุกคนต้องการวัคซีนฮะต้องการวัคซีนกันเป็นอย่างมากเลย
เพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถส่งมอบวัคซีนเพียงพอให้กับประชาชนคนไทยโดยเร็วที่สุด
เท่าที่เขาจะทำได้หรือเท่าที่เป็นไปได้
และบริษัทเนี่ยยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนแผนการฉีดวัคซีนของประเทศไทย

ถึงบอกว่าตัวเราเองคนเดียวอะโอเคพันหกสามพัน
หลายคนยังบอกเฮ้ยเรายังว่าเยอะเลย
ถูกป่ะถ้าคนเงินเดือนหมื่นแปดแล้วต้องจองให้พ่อให้แม่ให้ยายอะ
คนละสามพันกว่าสามพันสองคูณสี่หมื่นกว่า

ถูกต้องนะครับค่าใช้จ่ายมันเยอะไงมันจะเป็นตัวเลขสูงด้วย

ไม่ถึง แม่ได้หลายมื้ออยู่นะ ได้สองสามเดือนนู่นนะ

อันนี้เรื่องจริงอันนี้นี่คือเราตอบแทนปากของคนอื่นแล้วกันว่า
บางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยที่เขาบอกว่าให้อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
ถือว่าเป็นค่าประกันความเสี่ยงอืม

โอเคเรายังชื่นใจถูกต้องไหมล่ะ

เพราะเสียตังค์ไปแล้วด้วยทุกคนเสียแล้วเสียคนละสองโดสนะ

ตอนนี้อย่างที่เขาบอกว่า ตุลาไม่มา
แต่ตอนนี้บางคนถ้าเราคิดอย่างนี้
กลับมาทำงานออฟฟิศยังโพลิพัสเปิดออฟฟิศแล้ว
แกมมี่เปิดออฟฟิศแล้วเราเริ่มกลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วถูกต้องไหม

มันก็จำเป็นจะต้องบูธเข็มที่สามหรือเปล่า
ไหนคุณจะต้องเดินทางรถยนต์สาธารณะไหนคุณจะต้องไปเจอผู้คน
มันจำเป็นต้องบูธอะมันก็เป็นไก่กับไข่อะไรเกิดกว่า
ถ้าเราไปฉีดแอสต้าวันนี้โอเคล่ะเราก็มีภูมิขึ้นมาหน่อย
แต่ถ้าสมมุติเราจะรอโมเดิร์น่าคุณก็ต้องรออีกเดือนกว่า
คำว่าเดือนกว่าของคุณเนี่ยไม่รู้ว่าต้นเดือนปลายเดือนหรือสิ้นเดือน

ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใช่ไหม

วัคซีนไม่ใช่กองทุนจะสะสมไว้ในตัวเราทำไม

เหมือนบิตคอยน์ราคายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็น่าจะฉีดอยู่ อ่าฮะ
ไม่ใช่ฉีดไปโอ้โหคนละสี่ห้าเข็มปุ๊บโอ้โห
ปีหน้าปุ๊บเอาแค่แปะจมูกหายเลยอย่างนี้ทำไงอะ
แต่ตอนนี้ร่างกายค็อกเทลมากฮะ

เต็มแขนนะค็อกเทลเป็นบาร์เทนเดอร์กันแล้ว ถูกไหมล่ะ
มดใช่ ถูก วัคซีนไม่ใช่ของสะสมเนาะ จะไปสะสมกันทำไมไม่เข้าใจ ถูกไหม วัคซีนมันเราไม่มีความจำเป็นจะต้องสะสมวัคซีนในร่างกายเรา ถูกค่ะ
ค่อยคิดต้องค่อยแก้ปัญหากันไป
บางทีค่อยๆมันก็ไม่ทันไงตัวเองมันก็คืบลุกหน้ามาเรื่อยๆ

ถ้าเราบอกเออบอกโควิดได้ว่าอย่าเพิ่งมานะฉันรออยู่อีกสักเดือนสองเดือนค่อยมาใหม่นะอย่างเงี้ย
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศไงบรรยากาศในการทำงาน
แต่ก็ขนาดเดียวกันเฮ้ยแต่ส่วนใหญ่อะ เราเช็คในออฟฟิศอะ
โนแวคล้วนเลยนะใช่สินะฮะเพราะตอนแรกก็ฉีดซิโนแวคกันหมด
แบบไม่มาแม่มันก็เชื้อก็มีโอกาสกลับมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวแองจี้มีวิธี
เทนเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมก็ส่งมาว่าแองจี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แบบนี้อะเองจี้เต็มที่เลย จริงจริงแม่วันนี้เครียดจริงนะเนี่ย
เลยลุกขึ้นมาแต่งพวกของเธอเป็นหมื่นเนอะจ้ะ
แล้วคิดดูว่าคนบางทุกคนฉันว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องคิดถึงพ่อ
คิดถึงแม่ตัวเองถูกต้องป่ะเวลาซื้อใครจะซื้อให้กับตัวเองวะ
ก็นึกครอบครัวเป็นหลัก ใช่ไหมล่ะทุกคนก็ต้องซื้อให้พ่อแม่
บางคนมีปู่มีย่ามีตามียายอีกอะเรารักครอบครัวเราเนาะใช่
นะครับแล้วก็เงินที่เสียไปมันก็มันมีค่ามากอะสำหรับครอบครัวที่ทำมา
หลักพันมันไม่ใช่แค่ถ้าสมมุติเจ็ดแปดร้อยมันว่าคนไทยยังพอทำใจ
อ่าใช่ อืมหลักหมื่น ถ้าครอบครัวเยอะก็ แต่เนี้ย หลักหมื่น
คิดถึงพ่อแม่ลูกสามคนก็ หมื่นละ ใช่ อ๋อใช่อือฮึสามพัน
สามพัน สามพัน ก็หมื่น ดูสิแองจี้นี่หล่อนเครียดจริงใช่ไหม เครียดจริง
ไม่ตอนแรกก็เฉย แต่หล่อนได้ เอส เอ็ม คำถามคือว่าหลายๆคนได้
เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมให้ไปฉีดบูสเข็มสามกันแล้วแต่คุณไปบูสเข็มสามนั่นคือ
ซีโนแวคไม่ใช่ขอแอสต้าเซเนก้าหมายถึงว่าคุณต้องฉีดซีโนแวคมาสองเข็ม
ครับผ่านไปสามเดือนถูกต้องไหมคะเขาก็จะบอกว่าสามเดือนปุ๊บภูมิ
มันจะลดให้คุณไปบูธด้วยแอสต้าเซเนก้าแต่ขณะเดียวกันในช่วงนั้นน่ะ
ตอนที่มันระบาดหนักหนักอะ เรากลัวกันทุกคนอยู่แล้ว อืม อ่า
แล้วถ้าเว้นไปอย่างนี้เนี่ยมันจะมีกลับมาระบาดกันอีกไหมอะมด
เนาะน่าคิดเหมือนกันเนาะถ้าเราไม่มีภูมิเราเราไม่มีวัค
ตอนแรกเราเตรียมว่าโอเคล่ะมันครบสามเดือนปุ๊บ

แต่ก็ยังว่ามันควบคุมไม่ได้เนาะ
ที่สถานการณ์ อยู่ดีก็พา
ย้ายย้ายเรื่องก่อนไปคุณผู้ชมดูสถานการณ์น้ำท่วมนิดนึง
โหจากโควิดไปน้ำท่วม
นี่เพื่อนอยู่แถว น้องที่เป็นคอสตูมแม่ไปแล้ว
ไปช่วยพี่บ้านเก็บของยกขึ้นแล้ว ที่ไหน

จากนนทบุรีปฐุมไปแล้วแม่ ระวัง
คนขับรถก็ขอลาครึ่งวันละไปแล้ว

บอกว่าน้ำที่เขื่อนอะ ที่มันหา
โทษทีน้องโทษทีน้อง
ตอนนั้นน้ำบอกว่าอ่างแตกอะ น่ะน้ำ อืม

แล้วล่ะ โอ้แองจี้ถ้ามัน หรือแดดมันร้อนให้มันระเหยเร็ว
เหยเร็วขนาดนั้นน่าเอามาทำพลังงานแสงไฟฟ้า

เก็บน้ำอะเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์น้ำเหลือ

ที่ห้าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม

ไม่ใช่ไม่ให้ใช้คำว่าแตกมันชำ
วันที่ห้าตุลาคมก็อีกสี่ห้าวันเนี่ย

ถามแค่ว่าน้ำนั้นน่ะ มันไหลไปอยู่ไหน
ไหลไปอยู่หลังเขื่อนไงฮะ ไหลอยู่หลัง

บอกแล้วเรียบร้อย ไหลไปอยู่หลังเขื่อน ชาวบ้านครับ อืม อ่า ก็ชาวบ้าน อืมอืม ห่วง

ตอนนี้นะอะมา พลตำรวจเอก

ว่าสถานการณ์น้ำเหลือน้ำเหนือ

ยาเนี่ยก็พบว่าปริมาณน้ำของ

ตรวจพบวัดปริมาณน้ำไหลผ่าน
เทพเนี่ยเฉลี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์

อยู่ที่ระดับหนึ่งจุดห้าห้าเมตรสูงไหม สูงนะ สูง
แล้วก็จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
นะคะก็เขาบอกว่าถ้าคิดอย่าง

ต่ำกว่านะระดับคันกั้นน้ำ
อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร

กระทบนะคะจากน้ำที่ปล่อยมา

ว่าอิทธิพลนะคะพายุโซน
ร้อนเตี้ยนหมู่เนี่ยก็ได้เคลื่อน
ตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุม

อภาคกลางเนอะทำให้ปริมาณ

ก็จะเพิ่มขึ้นยังจะเพิ่มขึ้นอีกเนาะแล้ว
ก็มีฝนตกหนักถึงปานกลาง
ด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกัน

ท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้น
ที่สามสิบเอ็ดจังหวัด ประชาชน
ก็ได้รับผลกระทบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต
เจ็ดรายนะลบบุรีหกราย
เพชรบูรณ์หนึ่งรายนะคะแล้วก็ศูนย์หายไปหนึ่ง

ด โห ว่าไปเนาะแล้วก็ส่วนอีกสิบแปดจังหวัด

ชาวถามว่ามันไปไหนนั่นแหละ
ครับผม เต็มเต็ม จ้ะ คือ ณล่าสุด
ที่เรากำลังอ่านข่าวอยู่นะฮะก็แนว

วกั้นน้ำพังทลายเลยซึ่ง

ต้องเตรียมตัวกันพอสมควรนะฮะ

โทษทีน้องโทษทีน้อง

ถึงสามก่อนเห็นไหมฉันถ้า

ยังไม่ได้นับหนึ่งนะเขานับเตี้ยนหมู่เนี่ยหนึ่ง

โกนเซินด้วยไง แต่เราไม่นับไง

นับเตี้ยนหมู่เป็นหนึ่ง เขาก็พูดถูกท่าน

สี่อะเราโดนเจ็ดลูกครับโอ้โหนับเป็นหนึ่งเองเหรอ
ใช่ห้าสี่โดนเจ็ดลูกแล้วก็มีน้ำ

มีผลทั้งประเทศอะเตี้ยนหมู่พึ่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เราต้องยอมรับมันมีผล
แถวภาคอีสานภาคเหนือถูกต้องไหม

ว่าน้ำน้ำโขงจะสูงหรือเปล่า เพราะมัน ครับผม

แล้วครับ มันส่งผลทั้งหมดเลยใช่ฮะวันนี้แฟน

กรมอุตุนิยมวิทยาพายุกำลังเข้า
ประเทศไทยอีกสิบหกลูก เวอร์ไป โอ้ สิบหกลูกนี่คือทำเรือเลยนะ นำมาเป็น

สิบหกลูกฮะ เยอะไปไม่น่าถึง สิบหกลูกเยอะไป
ขนาดนั้นน่ะหกลูกก็พี่ว่า
ว่าเยอะแล้วนะหกลูกอะอาจจะเป็น
ไปได้หรือเปล่า หกลูก สิบหกลูกเขานับลมบ้าหมูที่ไปไปประมาณแถวหน้าถนนนี้หรือเปล่าแม่ ไม่สิคะ ไม่เกี่ยวลม
ป้าหมูฝนไม่ตก สิบหกลูกเยอะไปขอประกาศว่ามันเป็นข้อมูล

ทำมาหากินกันแล้วล่ะถูกต้องไหมล่ะ
ถูกซึ่งข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ
ประกาศอย่างเป็นทางการโดยค่าเฉลี่ยปกติจะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย
มีไหมหนึ่งถึงสองลูกอะมี

ลูกมีไม่ถึงสิบหกลูกตามที่โพสต์ดังกล่าระบุไว้แต่อย่างใด
ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารแล้วก็ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ลูกนี่คือไม่ต้องคิดอะไร

เดี๋ยวหลังวันที่วันที่หกก็มีอีกลูกนึง
แต่เขาดูว่าเราทุกคนต่อให้เทคโนโลยีสมัยใหม่ขนาดไหน

แต่ไม่รู้ความรุนแรงว่าเมื่อเข้าผ่านทางจีน
เข้าทางเวียดนามเข้ามาแล้วมันจะถึงไหน

แต่สะพานพระรามหกตอนนี้ก็ปักทงแดง

แต่เขาก็มั่นใจว่าปีนี้กรุงเทพไม่ท่วมนะ
เขาบอกไม่ท่วมนะครับแต่ที่นครหลวงกับปฐุมธานี

ปฐุมมาเสร็จแล้วก็ไหลมาเข้ามาสายไหม ไปหมดแล้วแม่

น้องก็ไปขนของกันคือปฐงปฐุม

ตอนที่ขบวนนายกเขาไปนนท์เขาผ่านหน้าบ้านคุณแม่ด้วยนะ

ซึ่งบ้านบ้านคุณบอยคุณบอยที่เป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิง
เขาเปิดร้านอาหารตรงริมน้ำเขาเอาบ้านเก่ามาทำเป็นร้านอาหาร
เท่ากับทุกวันนี้คือยังไงรู้ไหมคุณไปกินในน้ำไม่ใช่กลางน้ำ

ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ยิ่งกว่าห้อยขาอีกอันนี้คือ
หมูกระทะปิ้งในน้ำเลย
แต่เขาก็ยังเปิดของเขานะก็ยังเปิดให้กินในน้ำอย่างนั้นอะ
แต่ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นน่ะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเขาเตรียมตัวอยู่แล้วล่ะ
คือบ้านแถวนั้นเนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นบ้านแบบใต้ถุนยกสูง
คือสามเดือนทีหรืออะไรของเขาเนี่ยก็จะขึ้นไป
แต่ตอนนี้คือบ้านมันยังไงมันก็เยอะเยอะกว่าเดิม

เขาบอกว่าทุกปีเนี่ยเขาชินกับการที่น้ำมา
แต่ว่าปีนี้มันมาแบบมาเยอะมากหมด
แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเราดีไซน์ทางนั้นไว้เป็นทางเอาน้ำออกอยู่แล้ว
ถูกต้อง แต่ว่าอันนี้มันเยอะไป ไม่ชิน ยังไงก็ไม่ชิน
ก็ขออย่าให้ฝนตกหนักแล้วกันแล้วก็พายุก็เว้นช่วงหน่อย
เราจะได้ระบายน้ำกันได้ทันนะแล้วก็มีเวลาในการจัดการน้ำนะฮะ
ค่ะยกมือขึ้นค่ะสวดมนต์ อ๋อสวดมนต์
สวดมนต์อีกแล้วเหรอ สารนัง พระสวดเช้าสวดเย็นนะวัดท่วมเต็มเลย

พระสวดอะ ใช่บทบทสองนี่ขึ้นมาเอวแล้วบทสามขึ้นมาอกแล้ว
หมดสีก็ต้องเอารังมาตั้งแล้วฮะเรียบร้อย
สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาบรรจบกับแม่นา

มันเป็นแม่น้ำวนวนหมุนดูดเข้าไป
ลูกสาวนะครับของผู้ที่ขับเรือนะครับผมนั่นคือคุณปุญญพรนะครับไหว้ขอเข้ามาเจ้าแม่คงคา
ลูกสาวหวังงมร่างพ่อกับแม่เนี่ยจากเหตุเรือล่มขอให้เจอครับ
วันนี้ครับนางสาวปุญญพรนะครับอายุสามสิบห้าปี
ได้นำเครื่องบายสีครับเครื่องสังเวยมาขอเข้ามา
และขอให้เจ้าแม่คงคาเปิดทางน้ำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้พบร่างนายสมชายธารกุลแล้วก็นางนรมนจันทรโชธ
พ่อกับแม่ที่ศูนย์หายไปในเหตุเรือยนลากจูงล่ม
ในแม่น้ำสามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ทางด้านนางสาวปุญญพรเปิดเผยว่าการทำพิธีครั้งนี้เนี่ย
เพื่อขอเข้ามาเจ้าแม่คงคาพ่อปู่อนันตนาคราชนะครับ
เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ค้นหาร่างพ่อแม่ให้สำเร็จ
โดยทางครอบครัวมีความหวังว่าน่าจะพบร่างทั้งคู่
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าพบร่างแล้วนั้นเนี่ย
ตนยืนยันว่ายังไม่มีการพบแต่อย่างใด
เมื่อวานที่บอกมีข่าวว่าเจอแล้วไม่เจอใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีจากไทยรัฐนิวโชว์ได้ติดตามไปว่า
พบนะฮะร่างของอ่า
พบร่างลอยน้ำมาประมาณสิบกิโลเมตร

และนักประดาน้ำจากกองทัพเรือนะครับเตรียมที่จะดำน้ำลงไป
เพื่อผูกเชือกจำนวนห้าเส้นแก่เรือที่จมกลางแม่น้ำนะครับ
ก่อนจะลากเรือเนี่ยไปยังจุดที่มีระดับน้ำที่ไม่ลึกครับ
และไม่มีกระแสน้ำเชี่ยวจากนั้นก็จะงมค้นหาผู้สูญหายทั้งสองรายอีกต่อไป นี่ฮะ
นี่นะครับก็คือเดี๋ยวนี่แหละคือต้องใช้เชือกนั่นแหละ

เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกน้ำมันเชี่ยวกราดพอสมควร

แล้วตรงนั้นมันเป็นเหมือนน้ำมารวมกันมันก็จะเป็นน้ำหมุนน้ำวน
เมื่อคืนประมาณดึกแล้วที่เขาบอกว่า
เขาก็ดีใจกันนะว่าพบแล้วหนึ่งหนึ่งร่าง ว่าเป็นร่างหญิง สาวนะครับ ถูกต้อง เป็นผู้หญิง

ว่าเขาบอกตอนแรกเขาบอกไปพบไกลมากจากจุดนั้นแหละที่

เมื่อก่อนมันมีตัวอย่างนี้ตัว

มันจะมีตุ๊กตาอย่างนี้

เขาทำมาเพื่อหนังเรื่องนี้เลยเหรอไอ้ตัวเนี้ย
ก็น่าจะใช่เหรอแม่ ใช่ไหม

วันนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้ว แองจี้ต้องมีคนไป

มีคนชมหนูเยอะมากเลย ถูก

แองจี้เธอทำให้แบบว่าจิตใจฟื้นคุณผู้ชม

แม่มดดำเขาเครซี่เขาดูเรื่องนี้ไงก็เลยเออ

ก็แล้วแต่เวลาความ

คือคุณผิดกฎปุ๊บคุณโดนฆ่า

แล้วผู้ชนะอยู่กับใครอะเขาไปหมดแล้ว

ไม่อยากเป็นอภิมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาชีวิตเขาแรกนั่นแหละ
นี่ไงเขาถึงบอกไงทำอะไรอะ

เราจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองก่อน

เอาเงินซื้อไม่งั้นมันจะเหนื่อยมาก
อย่างสมมุติหนูจะทำอะไรอย่างนี้

เหมือนพี่ผัดไทยตบหน้าฉันเลย

เหมือนตบหน้าฉันด้วยรองเท้าอะ อุ้ยรองเท้าเลยเหรอ
แล้วก็ได้รับคำตอบว่า ห้าพัน นะครับ

ไม่จริงเราต้องสอนเด็กไงว่าทำด้วยตัวเองก่อนได้ไหม

โอ้นี้ดีนะฮะ พี่ดีเหรอ?
นะครับตอนนี้เราเจอผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

อ่าฮะ ยี่สิบสี่ล้านบาท
โอ้โหสี่ใบนะที่ไหนมด
รู้สึกตอนนี้ที่โคราชนะฮะที่นครราชศรีมาเนี่ยแหละนะ

ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยสี่ใบ
เยี่ยมนะฮะนะฮะซึ่งตรงกับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

เขาบอกว่าจะได้รับเงินรางวัลทั้งหมดยี่สิบสี่ล้านบาท
ระบุว่าพี่ฉันถูกรางวัลสิบสี่ใบ

ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งขนาดนี้ญาติคุณจะเยอะ ยุ้ยมาเลย

แม่ไปนี่บ้างสิงวดหน้า
ตอนนี้เขามีดาราชอบไปหมุนวงล้อ

เขาก็ไปกันหลายคนคุณแม่ลองไปแล้วคุณแม่ไปหมุน
แล้วถ้าเกิดได้ศูนย์ศูนย์ทัวร์จะลงแม่เยอะมาก

ทำแผนให้หน่อย ใจจะขาดเนอะ ไม่ ตอนนี้คือ

นักแม่นต่างที่เขาใบ้เขาจุดทูบจุดอะไรกันไหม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

ฮะนะครับ ถูกต้องนะครับ ก็เงินเดือนก็ออก
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกหัวถูกรางวัลลอตเตอรี่ด้วยละกัน

นี่ไงมาแล้วทุกขลาบ
คนรู้จักเยอะนะฮะต้องทำบุญเยอะ
แต่จริงนะถ้าถูกขนาดนี้ยินดีบริจาคนะ
ใช่ขอให้ได้ส่วนหนึ่งต้องทำส่วนหนึ่งต้องทำ ไม่ต้องทำไปเลย
เมื่อก่อนตอนที่เราทำมูไนท์เราทำกันจำได้ไหม

ปรากฏว่าแลกกับชีวิตอะ ตาย หมดพ่อ แม่ตายหมดอ๋ออ๋อ อ่าใช่ เสียชีวิต

ไม่ใช่ทีละคนทีเดียวเลยรถอยู่ดีรถแบบว่า
ซุปเปอร์สปอร์ตมาพ่อแม่ตายหงทั้งคู่เลย

แต่ก็คือทุกครั้งเขาบอกว่าก็คำถามมันจะไปดูมูไนท์สมัยก่อน
ย้อนกลับไปถามว่าเอาไหมถ้ามุติถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วต้องสูญเสีย

เขาบอกว่าอยู่ดีอะแบบว่าโอ้โหโดนชุด

มันถูกทีไปเจ็ดแปดสิบล้านเจ๊รักผัว
สมัยก่อนเจ๊รักผัวถูกไปร้อยล้าน เก้าห้าล้าน

เมื่อก่อนถูกกันทีตั้งตัวได้แต่ทุกวันนี้คือมันกระจาย

เมื่อก่อนแรกก็หกล้านที่เราอ่าน

สิบสี่แล้วเดี๋ยวสักพักคนมันจะแพ็คกันมากขึ้น

น้ำท่วมคนไม่มีจริงนะอย่างที่เมื่อวานเพื่อนฉันไปทำอะ

มีคุณตาคนหนึ่งรอแบบลูกปรากฏว่ารอลูกกลับมาปรากฏได้ศพกลับมาสองศพ

ก็ได้นะ ถูกนะครับนะฮะมาที่เรื่องราวของความแปลกกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับทึ่งกันทั้งซอยสาวเดินกลับบ้านชิว
วางของบริจาคเนี่ยหนักสิบกิโลกรัมไว้บนหัวฮะ
แบบไม่ใช้มือจับด้วยครับวันนี้ครับผู้สื่อข่าวที่อยู่บริเวณ
ปากซอยวัดกู้อำเภอปากเกร็ดนะฮะจังหวัดนนทบุรีครับ
พบหญิงสาวนี่ฮะที่นำของนะฮะบริจาคในถุง
ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งน้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัมเนี่ย
วางไว้บนศีรษะแล้วเดินอย่างคล่องแคล่วนะครับ
ท่ามกลางสายตาของคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับด้านผู้สื่อข่าวเนี่ย
ได้เดินติดตามไปจนถึงห้องพักของหญิงสาวแม่ผู้สื่อข่าวก็ติดตามดีดีนะฮะ
ไปถึงห้องพักเธอเลยครับโดยที่ยังคงมีสิ่งของบริจาควางอยู่บนศีรษะ
เมื่อสอบถามเนี่ยจึงทราบว่าเธอเป็นชาวกัมพูชาครับ
ชื่อว่านางสาวเซมอายุสามสิบเจ็ดปีส่วนสิ่งของที่ได้รับมาเนี่ย
เป็นสิ่งของที่บริจาคจากโรงเรียนที่ลูกเนี่ยเรียนอยู่นะครับ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็ได้ให้ลูกชายของเธอลองทำแบบคุณแม่
ปลาดุกว่าปรากฏว่านะครับลูกชายบอกว่าจำไม่ได้ครับ
ตัวเองทำไม่ได้แต่อยากทำให้ได้บ้างแบบนี้แบบคุณแม่บ้าง
เพราะว่าคุณแม่ทำได้โดยไม่ได้ฝึกมาเลยฮะ
ครับก็เป็นชีวิตวิถีชีวิตของคนที่แบบเคยที่แบบทูลไว้บนหัวเนี่ย
เราอาจจะเคยเห็นในสารคดีต่างก็เยอะพอสมควร
เขาต้องมีคอก้านคอที่แข็งแรงมาก นะฮะถ้าจะเก่ง
ฉันเห็นเต็มไปหมด จริง ที่อินเดียที่อินเดียพม่าก็เยอะ อ๋อ
พม่าเยอะ เดินตัวลอยเลย ก็เหมือนบางทีเขาอาจจะทำจนชินไงแม่มันคือความแบบชำนาญอะ วิถีชีวิตเขาถูกต้อง ไปพูด

สอบสวนสพภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ร้านตะวันแดงมหาชนเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
เข้าระงับเหตุนะครับ
จริงแล้วเขาบอกที่เกิดเหตุเนี่ยเพราะว่าไฟกำลังลุกไหม้

แล้วก็มีกลุ่มควันจำนวนมากเจ้าหน้าที่ได้ระดมรถดับเพลิง
เขาทำการฉีดน้ำควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัด
ซึ่งร้านแห่งนี้อยู่ในระหว่างปิดปรับปรุงด้วยนะ
โชคดีที่เขาอยู่ในระหว่างปิดการปิดปรับปรุงในช่วงโควิด
แล้วก็ในระหว่างเกิดเหตุมีคนงานก่อสร้างกำลังซ่อมแซม

จากการตรวจสอบครับก็ถามเอ๊ะทำไมมันไหม้แรงขนาดนั้น
เขาบอกว่ามีการทดลองไฟแล้วก็อุปกรณ์ต่างหลายอย่าง

นะครับแล้วช่วงเช้าเนี่ยก็มีคนงานเข้าไปปรับปรุงบางส่วน
ก่อนจะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยเบื้องต้นตำรวจคาดว่า
อาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร อ่าถูก
หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุบางอย่างรวมทั้งการรอบวางเพลิง

ทั้งนี้ในจุดเกิดเหตุพบเสียตันครับแน่นอน
เจ้าของเครื่องดื่มชื่อดังเนี่ยนะโดยเสียตันนั้นน่ะ
มาซื้อที่แล้วก็เช่าที่เพื่อทำสถานที่ท่องเที่ยว
ติดกับสถานบันเทิงตะวันแดง
จะทำที่ท่องเที่ยวไงโดยช่วงที่ไฟไหม้อยู่ในระแวกเดียวกัน
มีลานสกงสเก็ตมีอะไรเขาเขาทำเสร็จยังของคุณตัน
เขากำลังเพิ่งไปซื้อ แล้วกำลังจะเริ่มทำแล้วจะให้เช่าที่ อ๋อเพิ่งไปซื้อ
อะไรอย่างเงี้น่ะ ปรากฏว่าถามว่ามีผู้เสียชีวิตก็รู้สึกจะพบศพก็เลยไปเช็คก่อนเนาะ
ไม่ใช่รู้สึกฮะเจ้าหน้าที่พบศพซึ่งคาดว่าเป็นผู้จัดการส่วนสาเหตุตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร
อืมนะฮะเพราะนี่ใช้งานงานมันก็มีเสื่อมสภาพกัน ไม่ว่าจะเป็นสายไฟรวมถึงหม้อปงหม้อแปลงอะไรประมาณเนี้ย
นะฮะอาจจะมีไฟฟ้ารัดวงจรได้นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะอันนี้เป็นแบบผ่อนคลายแล้วกันเนาะ
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงแต่งงานกับเจ้าสาว คุณสมบัติเขาบอกระบุเลยนะว่า ฮะ
ขาวเรียบสมบูรณ์แบบไม่พูดเยอะทำอาหารเก่งนี่คือฝันที่เป็นจริง
หากไม่มีคุณข้าวของฉันจะสุกได้อย่างไร นี่ กับหม้อหุงข้าวใช่ไหม
แต่งงานกับหม้อหุงข้าวค่ะ เออ ลงเฟซบุ๊กแต่ว่าความรักก็อยู่ได้แค่สี่วัน โ ถ
ก็เลิกกันหย่ากันเรียบร้อยนะคะ

เพราะว่าเหตุผลมีอีกปัญหา
เธอทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากหุงข้าว
ประโยชน์เธอน้อยไปว่าอย่างนี้นะคะ

อย่ามีคู่เลยดีกว่าไหมถ้าเป็นอย่างนี้

ฉันว่ามันสำหรับใครเครียดวินาทีนี้

จุมพิษเจ้าสาวด้วย

เดี๋ยวช่วงหน้าหลายคนรอพี่โป๊ปอยู่นะ

ก็นางกลับมาเล่นไอจีด้วยการโพสต์รูปฟิตติ้งละครพรมลิขิต
ว่ามันคงจะเป็นพรมลิขิตสินะจ๊ะ

ถ้าทำเป็นหนังตอนนั้นทำเป็นหนังที่ซีเรียสทำนะฮะ

เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยพี่หน่องอนุโนชาเนี่ย

ปรากฏว่างานนี้แฟนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ

ด้านโป๊ปรีบเข้ามาตอบทันทีว่ามุกอะไรอะ

เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุณเกรทวรินทรมาเล่นด้วย

คือมันเป็นเอาคนดังคือมาร่วมแจมกันตลอดนะ

เปรี้ยงปั้งมาเลยนะออกมาสองสามสี่วิแล้วแวบเดียวก็โอ้โหคนก็
แหมทำเป็นหนังพจน์อานนท์ไปได้นะ ใครดังก็เอาเข้ามาเอาเข้ามา
ในฐานะคนดูนะมันก็ได้ดูอะไรที่หลากหลายคนแสดงดีก็
เกมกงยูออกมาแป๊บเดียว ออกมาตอนหนึ่งกับตอนสุดท้าย ใช่ไหมล่ะก็ไม่มีกงยูอีกเลย ใช่ ใช่น่ะ อืม อย่างเงี้ยมันก็อะฮะ ใช่ อะฮะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่แบบใส่หน้ากากตลอดเวลา แล้วก็เปิดหน้ากากมามด เขามีคนติดตามวันรุ่งขึ้นเป็นล้านเลยครับแป๊บ แต่ใช่ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเปิดมา คนที่เป็นตำรวจปะ ใช่ไหมคนที่เป็นตำรวจใช่ไหม

มาน้องมิวนิษฐานะคะเป็นคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
ก็ถอดแบบว่าน้องเนี่ยเหมือนคุณพ่อนะเขาบอกหน้าตาเหมือนคุณพ่อเลยนะ
ล่าสุดมิวก็นี่เลยค่ะแม่มือใหม่แปลงฟันให้น้องนะ
งานนี้ก็แม่ในวงการบันเทิงเช่นเป้ยปานวาด
ก็มาชื่นชมว่าเก่งจังเลยแปลงแปลงเหงือก นี่เขาเรียกแปลงเหงือก อืม นี่ โอ้ยเอ็นดู แปลง นี่เป็นซูเปอร์แมนแล้วแปลงร่างแปลงร่าง ครับผม โอ้ดูเอ็น

เนาะ เหงือกนะ โอ้นี่ฟันยังไม่ขึ้นไง แม่พอเป็นคนเป็นแม่มัน

การเลี้ยงลูกเลยใช่ไหมแม่ มี ไม่ต้องเรียนใช่ไหมแม่มันจะเป็นเองกันเนาะ จ้ะ อืมน่ารักเนาะ อืม
นี่ โอ้ สวยเนอะ
เป็นคุณแม่ที่น่ารักนะครับ
มาถึงเรื่องราวของคุณเต๋อฉันทวิทย์กันบ้างนะฮะน่ารักเข้า
โลกเต๋อฉันทวิทย์นะฮะทำกรี๊ดแตกอิจฉาใหม่ดา
กาอีกแล้วครับถือว่าเป็นภาพที่ทำเอาสาวหลายคนต้องอิจฉา
น้องใหม่ดาวิกาฮะสุดสุดนะครับเมื่อเต๋อฉันทวิทย์ครับ
ลงมือเก็บกวาดโต๊ะแล้วก็ล้างจานด้วยตัวเอง
โดยคลิปดังกล่าวถูกอัดไว้นะฮะโดยพี่กล้าวนะครับผม
ผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่ดาวิกาครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า
ผู้ชายดีๆยังมีอยู่ไหมนี่ไง ลุง นะฮะด้าน เต๋อก็บอกว่าชอบล้างเหรอ ล้างทุกอย่างเลยเหรอ
แบบอารมณ์ดีว่าชอบล้างจานครับ นี่ ดูฮะ อืม ดีนะคะ
ล้างจานยังไงให้น่ารัก นี่ จะหาไหนได้วะ
ล้างจานเนี่ย ถูก เออก็น่า
แต่ว่าพี่เช้าต้องน่ารักกว่านี้นะ พี่เช้าซักผ้าด้วย
ซักผ้าด้วยทำทุกอย่างเลยกว่าจะย้ายปลูกใบไม้กว่า อันนี้แค่
แค่ล้างจานนะ ใช่แต่ของพี่ลงคลิปใช่ของพี่ลงคลิปไปเงียบกิ๊บเลย
ครับผม ทำเป็นทำเป็นอาชีพนะครับผม น่ารักนะชาว
อู่ผักบุ้งกว่าจะย่ายนะฮะนี่ครับผม อะไรนะฮะ ทำไมถึงทำคะ
มีแรงจูงใจยังไงคะไปทำอะไรผิดไว้หรือเปล่า?
ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ผมเป็นคนที่ชอบทำอยู่แล้วก็คืออยากให้บ้านสะอาดเรียบร้อย
แสนดี ใช่นะครับเมียสั่งมาก็ตวาดคำเดียวครับ
อะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการฮะ ช่วงหน้าครับ
ฉันบอกให้เธอใช้เซวา ได้แบบดี จริง เออแม่เอามาให้หนูใช้
เราต้องใช้เซวาเซวาใช้แล้วมันดีเป็นน้ำโสม จริง เห็นไหม แล้ว เออ หน้าเราไม่เท่าคอ ครับผม

เออดูพรีเซนเตอร์เขาบอก
แล้วนะคุณแองจี้ ใช่ค่ะเฉียดเฉียดสัก

หนูใส่ทุกวันเลยทาทุกวันเลย นี่เออุ้ยไอ้ที่เธอทำเหมือน

เลยอะ A I O U ดูดิ ดูดิ เออเหมือน ดูดิ E I O U ตายเลยค่ะ เหมือนมาก อ่าฮะ โอ้ นะฮะแม่แม่ดูทุ่มภูมิใจ เออ เออเหมือนนะ
ส่งรูปมาเรื่อยเนี่ยเยอะ

สิลองทำสิ มันไม่ทำอะไรแม่มันอยู่เฉย inner ไง ๆเนี่ยตา
เลย เออ เออ เหมือนละครคาบุกิ ลองเทียบสิขอขอขอดูขอดูในหนังสิเอ
มีไหมมีภาพไหม มีสิดูแองจี้ถอดก่อนลูก

เออ อ่า นะฮะ เหมือนแองจี้

รุ่นนั้นรุ่นนั้นสู้รุ่นนี้ไม่ได้นะ
ใช่ แม่ รุ่นนี้มีมีเคราด้วย อ่าฮะ

ได้ครับผมอบอุ่นหัวใจน้องไม้พี่รัฐได้กอดน้องแม็กซ์เวลนะครับ

ส่วนหนุ่มก๊อฟพิชยานี่ก็คืออย่างปังเลยทีเดียว
ต้องห่างกันไกลนะครับนะฮะล่าสุด
สองพ่อลูกได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยหนุ่มก๊อฟเนี่ย
ได้เปิดเผยคลิปโมเมนต์ความอบอุ่นผ่านช่องก๊อฟพิชยะ
นะครับในคลิปเนี่ยกว่าจะได้เจอขอกอดหลานๆแน่นๆไปเลย
อกจากความน่ารักของพ่อลูกนะครับแล้วก็ลุงกับหลานแล้ว
หนุ่มก๊อฟยังได้เผยโมเมนต์นะครับระหว่างที่พี่น้องที่ได้ให้หนุ่มไม้เนี่ยตัดผมให้นะครับ
ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ปังสุดนะฮะ
นี่ครับ จากห่างกันไกลตอนนี้ก็ใกล้กันไกลแล้ว นะครับผมนะฮะ ถูกนะฮะ ใกล้กันไกลแต่
ใกล้กันไกล แม่วันนี้วันนี้เขาไปเขา
มีนักดนตรีร้องเพลงได้ใช่ไหมแม่เนี่ย สี่ทุ่ม ได้แล้ว แต่ก็ห้ามขาย

ห่างโอ้นักดนตรีแม่แต่งตัวออกบ้านหกโมงสองทุ่มถึงร้าน

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
อ